เหตุการณ์นี้ค่ะมีวัยรุ่นคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานกลับรถบางนาตราดฉะเชิงเทรานะคะ
ปรากฏว่าเขาบอกว่ามันลื่นอาจจะลื่นเพราะมีทรายอยู่บนถนนแล้วมันเสียหลักอะค่ะเป็นทางกลับรถมันโค้งไง
แล้วเขาพุ่งไปเกือบจะตกมาจากสะพานนะ

เนี่ยค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นทางโค้งบนสะพานกลับรถนะคะ
ถนนเทพรัฐหรือว่าถนนบางนาตราด
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพนะคะที่อำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ตำรวจได้รับแจ้งเนี่ยตอนสิบโมงครึ่งของวันนี้
ก็ไปตรวจสอบพร้อมกับกู้ภัยฉะเชิงเซาค่ะ

ชื่อว่านายปริญญาโนนกลางอายุแค่
โอ้นี่สีดำนี่รอยจักรยานยนต์ของเขาสิเนี่ย
แล้วยังอายุเนี่ยสิบห้าเองอะ
มีบาดแผลค่ะที่ขาซ้าย

ทะเบียนเก้ากไก่วแหวนสามแปดศูนย์สองกรุงเทพ
ล้มอยู่ข้างทางกู้ภัยก็ช่วยประถมพยาบาล
นำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
นายปริญญาบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
ก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปทำธุระ
ระหว่างเดินทางจะกลับไปที่ทำงานเนี่ย
ตรงนี้เป็นทางโค้งบนสะพานกลับรถ

แล้วเขาบอกว่าเขาควบคุมรถไม่ได้อะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าบนถนนมีทรายแล้วลื่นเนี่ย
แล้วเนี่ยเกือบจะตกลงไปจากสะพานนะ
เขาบอกว่าเขาใช้มือสองข้างจับขอบสะพาน
เอาเท้าช่วยเกี่ยวขอบสะพาน

สูงสิบเมตรนะสะพานอะ
ดีไม่ตกลงไปเขาเลยเจ็บที่ขานะคะ
หลังเกิดเหตุก็มีพลเมืองดีที่ขับรถผ่านมา

ตำรวจทางหลวงบางประกงขับรถผ่านมาพอดี
ก็แจ้งตำรวจท้องที่แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ

เคยมีรถยนต์รถบรรทุกขนาดใหญ่

มีคนตกสะพานได้รับบาดเจ็บสาหัส

ผู้ใช้รถใช้ถนนเวลาขึ้นสะพาน
ลักษณะที่เป็นสะพานกลับรถแบบนี้ค่ะ
ต้องระมัดระวังอย่าขับเร็ว
เพราะเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะคะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อสะพานนี้เสียชีวิตไปหกศพแล้วนะ

ใช่ค่ะคือทางขึ้นทางโค้งอีก

คือถ้าตกไปเนี่ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตฮะ
จริงแล้วนี่ยังอายุน้อยด้วย